รวมไปถึงข่าวแรกคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ยังเป็นอยู่ในช่วงเวลาแห่งการคิดถึง
เลยที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมค่ะด้วยความคิดถึงแล้วก็เคารพรักแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะคะ
มาร่วมงาน สามสิบ ปีรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งค่ะ
เขามีพิธีรีตองกันตั้งแต่ช่วงเช้านะตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เลยค่ะ

เมื่อวานนี้ที่วัดทัพกระดานประชาชนพ่อค้าแม่ขายเหล่าแฟนเพลง
ร่วมกันประกอบพิธีอันเชิญอัฐิและดวงวิญญาณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
จากสาราเก็บอัฐิพุ่มพวงมาตั้งเอาไว้ในสาราการประเรียนสุธรรมรัฐราชบำรุง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานเปิดงานรำลึก สามสิบ ปีการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งอย่างเป็นทางการค่ะ
นี่แหละค่ะจุดประทัดปุ้งปังปุ้งปังกันด้วยไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ตรงนี้อย่างที่บอกไปกำลังจุดประทัดกันอยู่
บอกกล่าวกับดวงวิญญาณของแม่พึ่งค่ะว่าจะมีการจัดงานให้แม่นะ
ซึ่งปรากฏว่าหางนะฮะหางประทัดเนี่ยตัวเลขคุณผู้ชมดูดีนี่ไงนะฮะตั้งใจฟังให้ดีตาดูให้ดีพร้อมกัน
เลขก็คือสี่หกเก้าแล้วก็ขีด
แฟนเพลงก็มารุมส่องเลขเด็ดเตรียมนำไปเสี่ยงโชคกันยกใหญ่เลยคุณผู้ชม
ส่วนที่สาราริมน้ำค่ะแฟนเพลงทยอยเดินทางมาไหว้ขอพรกับหุ่นแม่พึ่งตลอดทั้งวันเลยนะคะ
หุ่นสวยมากปีนี้สวมชุดสารีสีม่วงนะคุณผู้ชม
รวมไปถึงการจัดแสดงร้านค้าร้านขายต่างอุ้ย
คนเข้ามาขายของกันเยอะเลยแฟนนี่นะคะนอกจากจะมาไหว้ขอพรแม่พึ่ง
แล้วก็ได้อุดหนุนร้านค้าหลากหลายกันด้วยนะคุณผู้ชมรวมไปถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานในการจัดรำลึกแม่พึ่ง
ต้องยกให้กับบรรดาคอนเสิร์ตคุณดูโอ้โหจัดเต็มจริง
เรียกได้ว่าปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มสมกับ สามสิบ ปีค่ะ มีศิลปินเตรียมขึ้นคอนเสิร์ต เก้า วัน เก้า คืน เกินกว่าครึ่งร้อยคุณผู้ชม
ใหญ่จริงประเดิมคืนแรกก็คึกคักกันเลยค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ศิลปินทั้งนักร้องลูกทุ่งนักแสดงตลกศิลปินก๊อปปี้โชว์
ขึ้นขับร้องเพลงของแม่พึ่งสร้างสีสันในงานตลอดกันทั้งคืนเลยล่ะค่ะ

โอ้โหจัดเต็มทุกเพลงถ้าไม่ติด

แต่ว่ากระโปรงเราก็ได้นะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็
ยาวไปจนถึงวันที่สิบแปดนะคะก็คอนเสิร์ตเรียกว่าระเบิดระเบิด
ค่ะคิดถึงแม่พึ่งพุ่มพวงแล้วก็ถือโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยว

เราสามคนนี่เคยไปเยี่ยมเยี่ยนบรรยากาศนะงานในวันนี้
แล้วคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเนี่ยของขายกินนะอร่อยมาก
แล้วก็มีโชว์นะตลอดทั้งคืนนะคะ
ถ้าใครสะดวกเนาะก็เรียนเชิญกันแล้วกันนะคะ ใช่ค่ะ